มีการพูดถึงแล้วก็มีข้อสงสัยอยู่
มีฤษีท่านหนึ่งเปิดสำนักอยู่ที่ทั้งที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ที่ปฐุมธานีคุณผู้ชม
ไปทำพิธีกรรมแต่ผู้หญิงต้องทางขาให้เขาขามหาเสน่ห์อ่า
แล้วหลวงปู่ก็ทำพิธีหลวงปู่ฤษีทำพิธีเอามือไปลูบ
คำไปจับจับลงนะลงยันอะไรตรงของสงวนตรงอวัยวะเพศของผู้หญิง
ลงล่างตลอดเลยตกลงเสน่ห์ของผู้หญิงมีแค่ตรงนั้นเหรอคะ
ก็เขาว่าอย่างนั้นไงเออแล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะ
มันใช่วิธีการที่มันถูกต้องเหรอฤษีทำแบบนี้ได้เหรอ

นั่นสิแต่ไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปที่ไปนะ

เขาแค่ตบดูเพื่อให้มันเป็นการปลุกยันว่า
มันได้ผลหรือยัง ให้ยันแบบว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแบบนี้ฮะเอามือไปตบเฉย
ไม่ได้มีการไปรูปคำไปจับอะไรลามกอนาจารย์ไม่มี

นะครับเนี่ยเป็นภาพที่กำลังถูกแชร์
แต่เขาบอกว่ามันเข้าข่ายอาณาจารย์หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
คือเป็นการทำพิธีกรรมของร่างทรง

ที่ให้ผู้หญิงทางขาเสริมเสน่หมตามหานิยม

รูปคำจนแบบนี่มันน่าเกลียดอะไรอย่างนี้นะฮะ

แล้วก็บอกว่านี่มันคือการทำพิธีด้านเมตตามหานิยม
ในสำนักของปู่ฤษีแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีนะครับ

ไปในที่ที่ตั้งของสำนักที่นี่ก่อนนะฮะ
เลขที่ สี่สิบ หมู่บ้านพฤกษาบีตำบลครอง๓
อำเภอครองหลวงที่ปฐุมก็เป็นที่ตั้งนะฤษี
เป็นสำนักของอาจารย์ปู่ฤษีทรัพย์มุณีนาคาหรือว่าอาจารย์บอย
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปแต่ว่าไม่เจออาจารย์บอยนะครับ
พบเพียงอาจารย์ธรรมอ้วนเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ชื่อว่าอาจารย์ธรรมอ้วนทรัพย์มุณีเป็นครูศักยันต์
แล้วก็เป็นคนสนิทของอาจารย์บอยอีกทีหนึ่ง
ก็ชี้แจงบอกว่าที่เห็นในโซเชียลเนี่ยนะมันคือพิธีที่แบบ
พิธีครูกำเนิดเขาเรียกว่าพิธีครูกำเนิด
พ่อเป๋อแม่เป๋ออะครับเขาเรียกอย่างนั้นนะนะ
เป็นการเน้นด้านเมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์
แต่ภาพที่หลายคนเห็นว่ามีการเอามือของพ่อปู่เนี่ย
รูปคำของสงวนของลับจริงแล้วเนี่ยเป็นการไปตบตัวยันที่บริเวณต้นขาเท่านั้น
เป็นการปลุกตัวเลขตัวยันให้มันเป็นคาถามันได้ผลขึ้นมา
ไม่ใช่การไปแตะอ่างลูกศิษย์แต่อย่างใด
ไปฟังเสียงของคนสนิทของอาจารย์บอยนะครับ
พิธีกรรมตัวนี้วิชานี้เขาเรียกว่าวิชาครูกำเนิดพ่อเป๋อแม่เป๋อ
เสน่ห์ปิดแผ่นทองในร่างกายเนอะ

คือท่าทางนี้เขาเรียกว่าท่าทางของท่าทางครูกำเนิด
ท่าทางเหมือนการที่แม่เนี่ย นั่งนั่งคลอดลูก
ส่วนที่เห็นในรูปเหมือนมีการไปจับไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่จริงมันไม่ใช่การจับหรอกครับมันเป็นการตบ
การตบนี่คือตบตบตัวยัน
แล้วก็ยังบอกต่อบอกว่ากระแสที่คนมองด้านลบกับสำนักของเขา
เขาบอกว่าเขาไม่ใส่ใจอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นความเชื่อสู่บุคคล
คนอยากทำก็ทำก็ไม่ได้บังคับให้เชื่อนี่อะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นแหละ
ชื่อว่านางสาวพิชยามนสุ่มมาตร
ท่านนี้ค่ะคุณผู้ชม คือคุณพี่ท่านนี้เนี่ยบอกว่า
ปกติเนี่ยคุณเชื่อไหมมีประชาชนแวะเวียนไปเนี่ย
ที่สำนักนี้เรื่อยเลยนะไม่ขาดสายเลยนะ
ต้องโทรจองก่อนนะคะต้องนัดก่อนล่วงหน้านะคะ
ที่สำคัญคุณพี่บอกว่ามีดารานางแบบเนี่ย

เช่นเอมมี่แม็กซิม มาด้วยค่ะ

ชาวมาเลเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามาทำพิธีกรรมแบบนี้นะ
ร่ำรวยซื้อมาขายคล่องค้าขายร่ำรวยประมาณนี้
ส่วนใครจะมองว่าอาณาจารย์หรือไม่อย่างไร
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แปะทองแล้วก็ลงยันตีตีตบไป
เชื่อว่าหลายคนอยากฟังเสียงอาจารย์บอยใช่ไหมคะ
มีมาให้ฟังเหมือนกันค่ะเพราะว่าอาจารย์บอยเนี่ยนะ
แม่ไปเปิดสำนักฤษีทรัพย์มุณีนาคา
อีกแห่งที่บ้านเกิดในพื้นที่บ้านหนองแห้ว

ไปเปิดที่บ้านเกิดอีกสำนักหนึ่งแหมคนเยอะเหลือเกิน

ใช่เปิดพื้นที่ให้ผู้สื่อข่าว
สักถามสอบถามชี้แจงเลยไปฟังเสียงเขาสิ ตอนที่อาจารย์ทำก็ คือจะไม่อยู่กันสองต่อสอง
กับลูกศิษย์ลูกหาในห้องครับผมก็รู้ว่า ส่วนใหญ่เขาจะพาเพื่อนเข้ามาสี่คน
ห้าคนหกคนเจ็ดคนเขาก็มาทำกันเราก็อยู่กันเหมือน พ่อลูกครับผม
เหมือนครอบครัวกันดีกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย
เพื่อสงเคราะห์คนที่เข้ามาพึ่งใบบุญ สงเคราะห์ความต้องการของเขา
แต่เราจะทำลงไปแล้วให้มันเสื่อมเสียอะไรมากน้อยแค่ไหน
ตัวนี้เราก็ต้องคิด แต่สิ่งที่อาจารย์ทำอาจารย์ก็มองใน
อ่าเป็นความคิดของอาจารย์ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เสื่อมเสียหรือเสียหายอะไร
นอกจากถามอาจารย์บอยแล้วไปถามภรรยาอาจารย์บอยหน่อยคนนี้
ภรรยาด้วย มีภรรยาแล้วนะฮะนางสาววรรณภาเรียบร้อยครับ
อายุสามสิบห้าปีก็บอกว่าตอนแรกเห็นสามีทำพิธีกรรมแบบนี้
ไม่สบายใจนะคือมันต้องไปจับเนื้อต้องตัวผู้หญิง
แต่ว่าต่อมาก็เข้าใจว่าเออมันเป็นงานอะเนอะ
อีกทั้งเธอเองก็เป็นลูกมือคอยช่วยคอยทำคอยช่วยสามีในตอนที่ทำพิธีกรรมด้วย
ก็ยืนยันว่าไม่มีการไปให้ฤษีกับผู้หญิงที่มาทำอะ
อยู่ในห้องสองต่อสองเพราะว่าตัวเธอเองก็อยู่ด้วยในการทำพิธี
สรุปที่ทำนี่คือเป็นงาน เป็นงานเป็นงาน

มันคือพิธีกรรมที่เขาทำขึ้นมาแล้วทำให้คนทำแล้วสบายใจ

ทำให้ผู้หญิงนั้นก็ได้ตามที่ต้องการไป
ชาวมาเล เชื่อว่าทำแล้วจะร่ำรวย นะครับ อืม